ทีนี้ลงใต้ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสตูนกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหวุ่นกันทั้งเมืองเลยนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ขับรถกระบะแหกด่านตรวจของตำรวจตำรวจเองก็ไล่ล่านะคะ
ขณะที่เขาหนีด่านตรวจของตำรวจเนี่ยโอ้โหการจราจรตอนนั้นก็หนาแน่นนะคะ
ประชาชนก็แตกตื่นนะคะสุดท้ายจนมุมแบบนี้นะคะ
ไปไม่รอดถูกตำรวจจับกุมได้
สารภาพบอกว่าที่หนีเนี่ยเพราะว่าสองวันก่อนเนี่ยเพิ่งเสพยาบ้ามานะคะ
คนที่ทำเอาชาวเมืองสตูนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแตกตื่นกันทั้งเมืองเนี่ยนะคะ
ก็คือนายกฤษดาหมุนลีอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นลูกจ้างร้านรับทำอลูมิเนียม
ถูกตำรวจภูทรเมืองพัทธลุงไล่ตามจับกุมได้นะคะ
หลังจากที่เขาเองขับรถกระบะอีซูซูหมายเลขทะเบียน
บใบไม้งองูสามเจ็ดหนึ่งแปดพัทธลุงของนายจ้าง
ด่านตรวจบริเวณถนนสายริมคลองน้ำใสเมื่อวานนี้
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
เริ่มจากที่นายกฤษดาถอยรถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจตามไล่ล่าพร้อมกับวิทยุสกัดจับ
แต่ว่านายกฤษดาค่ะก็ยังพยายามที่จะขับรถวนไปเวียนมา
ตามถนนในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงเพื่อหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
ตอนนั้นการจราจรก็หนาแน่นด้วยเพราะว่าเป็นช่วงหลังเลิกงาน
สร้างความหวัดเสียวให้กับผู้ที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นนะคะ
สุดท้ายกฤษดาไปไม่รอดค่ะเจ้าหน้าที่ก็สามารถ
ปิดล้อมจับกลุ่มตัวกฤษดามาได้ที่บริเวณถนนประชาบาล
แล้วก็พอไปตรวจค้นภายในรถเนี่ย
ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะคำถามคือหนีทำไม
เพราะว่ากฤษดาเนี่ยยอมรับบอกว่าติดยาบ้าเพิ่งเสพยาบ้ามาครั้งล่าสุดคือเมื่อสองวันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สุดท้ายก็นำตัวกฤษดาไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
ก็พบว่าปัสสาวะมันเป็นสีม่วงจริงนะคะ
ควบคุมตัวกฤษดาไปดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาคือขับรถประมาทหวาดเสียว
อาจให้เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินแล้วก็ข้อหายาเสพติดด้วย
โดนเข้าไปสองข้อหานะคะ